ใจนะครับแล้วจริงๆก็ไม่ให้กำลังใจผมนะเพราะผมเองก็
จากพลังประชารัฐ ก็วันนี้ยังเขายังไม่ได้เรา
กับสสนะฮะแต่ก็เป็นเพื่อนผมแล้วกัน
เอาคำว่าเพื่อนอะนะเออก็ยังพูดไปก็ไม่ไม่

มา มาขับเคลื่อนในพรรคอยู่แล้ว ก็ต้องมาช่วยท่านเลขาขิงนะฮะ พี่สุชาติลาออกตั้งแต่เมื่อวานได้นะ ได้ได้ นะฮะ ก็ พี่ต่าย
ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณสื่อมวลชนนะที่

พันกว่าคนนะฮะมาช่วยกัน เรามั่นใจแค่ไหนคะครั้งนี้กับการแยกตัวออกมาของนายกผมว่ามัน เราต้องมีความมั่นใจเลยครับ
ไม่มั่นใจเราจะมามามามาอยู่อย่างนี้ได้ไง
อย่างอย่างทุกคนที่พี่พามาเนี่ยพี่มั่นใจไหมว่าทุกคนจะได้กลับไปเป็นสส
แน่นอนมาเพิ่มด้วย แต่ละคนก็มีความสามารถในจังหวัดอยู่แล้ว
นะครับ แล้วก็พรรคก็ ผู้บริหารพรรคก็เข้มแข็งแข็งแรงอยู่แล้ว แล้วก็
โดยคะแนนส่วนตัวลุงตู่เองเนี่ยมีทุกมีทุกจังหวัดอยู่แล้วในประเทศไทยนะครับ แล้วพวกผมเองก็เป็นผู้แทนกันมา
หลายสมัยกันอยู่แล้วแล้วก็ มันก็ทำให้ผม ง่ายขึ้นด้วยครับทำอะไร
ผมนะของเพื่อนพี่ขิงอีกอีกหลายสิบคนนะ
ก็มาช่วยกันเรามารวมไทยสร้างชาติด้วยกันนะครับ
ขอบคุณนะครับ ครับ